หล่อนเอาอะไรมาใส่หัวใส่หางอีกแล้วนะ

ออกนั้นเลยเหรอ ใช่ แต่มันออก

แต่เขาบอกว่าที่มันออกคือ
คนที่ไปขุดไม้ตานงตานีไม่ใช่เหรอ

ก็คือคุณแม่บอกนี่ไงเขาไปส่องดูแล้วออก
งั้นทำไมไม่มีไทยรัฐทีวีโมโนอะไรให้ครบไปเลยล่ะ อ๋อสามเจ็ดเก้า
เป๊ะเลยตามเลขนั้นแต่ว่าพี่เขาบอกว่ามันสลับเลขกันอยู่นิดนึง
แต่เลขท้ายสองตัวเป็นห้าศูนย์นะคะ บ้าถ้าสมมติเออแปดสองสามอย่างนี้สิถือว่ามันดูให้ตรง
ตรง ไหนดูดิมันเลขอะไร ซื้อที่ไหนถูกเหรอคุณแม่ สองศูนย์สามแปด เอามาดูรางวัลที่หนึ่ง
สอง สาม เลขท้ายสามตัวหก สอง สี่ เจ็ด เก้า เก้าเลขท้ายเลขเลขหน้าสามตัวนะหก สอง สี่ เจ็ด เก้า เก้าเลขท้ายสามตัวสอง สาม
ดิฉันซื้อที่อยู่บนหัวแอนจี้นี่คือที่ดิฉันอุดหนุนรัฐบาลมานะคะคุณมดดำค่ะ
ที่พี่วางกันวันนี้ ลองดูลองดู
ชอบอะไร ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าชอบน้ำอบ น้ำหอมชุดไทย น้ำอบ เป็นผู้หญิง
แป้งเหรอเขาชอบด้วยไหมเธอแป้ง แป้งนั่นไงแป้ง แป้งมาแล้วอะ แป้งเต็มเลยอะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะนายอาทิตย์ก็เลยขอโชคลาภนะบอกขอให้ได้โชคลาภถ้าได้เนี่ยซื้อชุดไทยมาถวาย เขาได้เลขอะไรมา
ซึ่งแม่คำพายได้เขียนตัวเลขใส่กระดาษ

เบอร์อะไร สามเจ็ดเก้า

๓๑๐๐จะเขียนเลขอะไร
ไทยรัฐทีวีด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามเจ็ด
ตอนแรกที่มีคุณผู้ชมเขียนมาบอกว่าเขียนเป็นเลขไทย
หรือว่าเขียนเป็นเลขอะไรนะ เพราะว่า ไม่แต่มันเล็ก ที่หัวเราะเขาไงว่า สามพันสองร้อย ปีเขาเขียนเลขอะไร สามพันจะเขียนเลขอะไร จะเขียนเลข ไทยหรือจะเขียนเลข อ๋อไปว่าเขา

ฉันไม่ได้ว่าเมื่อวานใครเป็นคนว่า

จริงเขาเขียนเลขไทยหรือเปล่าอะไรแบบนี้

ก็เขาบอกว่าเงินที่คนถูกให้ไปช่วยสร้างพระ
เขาพูดอย่างนี้ถ้า ตามข่าวเมื่อวานเนี้ย ใช่
คือเขาบอกว่าคุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
คือเขาบอกว่าโอเคละฝ่ายชะลอน้ำ

เขาบอกเขานี่แหละเป็นคนไปโดนจิตโดนใจ
อบตอบจองค์การบริหารส่วนท้อง

แฟนเขามีอีกท่อนหนึ่ง

สามพันสองร้อยปี สมัยบ้านเชียงเลย

อันนั้นมารางวัลที่หนึ่ง

เขาพูดตั้งแต่เข้าทรงเลยว่าเขามาอยู่ตรงนี้เพื่อเข้าทรง

ไหลฉันเป็นยังไง เอาเห็ด เห็ดก็ไม่น่าจะโดนเป้าเลยนะ เห็ดก็ไม่ใช่ ปลาไหล

มดดำเธอบอกแฟนแฟนเพจเธอ

อเมริกาคุณรู้ไหมว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่วันนี้ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ไม่ทุกรัฐนะกัญชา เอ่อกฎหมายไม่ทุกรัฐค่ะ แคลิฟอร์เนียเพิ่งเปิดเมื่อ

เขาบอกว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยยอดยอดความต้องการสูงกว่ายอดที่มีห้าเท่าตัว

คณะ กรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติด ไหนบอกจะให้
ที่บอกว่าเลือกจังหวัดสกลนครเป็นพื้นที่ปลูกกัญชาเพื่อทำยารักษาโรค
ไร่เนี่ยแต่ด้านออยก็แจงตามกฎว่าให้ปลูกแค่กัญชง
เป็นพืชตระกูลเดียวกันแต่ว่าอ่อนลงมาหน่อย
ยังไม่เคยอนุญาตให้ปลูกพื้นที่ปลูกกัญชาเป็นไล่อย่างที่เป็นข่าวนะฮะ
ภายหลังที่นายประพัฒน์ปัญญาชาติลักษณ์ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะ
ได้เข้าพบเลขาที่การสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
อันนี้ยังอยู่ในยาเสพติดอยู่นะฮะสำนักงานปปศของเราเนี่ยนะฮะ
โดยผู้บริหารระดับสูงเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมท่านก็เข้าพบแล้วก็มีการชี้แจง
พูดคุยกันนะคะว่า พื้นที่ที่จะกำหนดให้เป็นพื้นที่ในการปลูกกัญชานั้น
ที่จะสกัดเป็นยารักษาโรคในพื้นที่แรกเนี่ยคือ
ที่จังหวัดสกลนครประเด็นดังกล่าวมีความคืบหน้าอย่างนี้ค่ะ
แพทย์สุรโชคต่างวิวัตรรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาออยออกมาบอกว่า
กฎกระทรวงและพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษของปีสองห้าสองห้าสองสองเนี่ยนะฮะ
มีการอนุญาตให้ปลูกเฮมหรือที่เรียกกันว่ากัญชง
อย่างนี้ เลยซึ่งเป็น พืชชนิดย่อยของพืชกัญชาไอ้แฉกแฉกกัญชาที่เป็นยาเสพติดเนี่ยไม่ใช่
แต่ในส่วนของกัญชานั้นจะต้องขออนุญาตตามกฎกระทรวง
ว่าจะเป็นส่วนของการผลิตจำหน่ายนำเข้าหรือว่าส่งออก
หรือไว้ในครอบครองเพราะว่ามันเป็นยาเสพติด
เพื่อใช้ในการศึกษาวิจัยซึ่งเขาต้องควบคุมไง
เพื่อเป็นประโยชน์ทางการแพทย์แต่ยังไม่เคยอนุญาตให้ปลูกในพื้นที่เป็นไร่

ที่บอกว่าห้าพันหกพันไร่ยางไม่มี สกลนครยางค่ะ
แต่ว่าตามต่างประเทศที่เขาซื้อได้มันจำกัดจำนวนกรัมนะมดดำ
ที่อัมเตอร์ดัมใช่ไม่ได้ซื้อทีแล้วมาตุนได้ต้องเอาหลักฐานบัตรประชาชนอย่างเงี้ย
ที่อัมเซอร์ดัมลูกพี่เคยขับรถข้ามไปซื้อ
แล้วก็คนไทยที่ที่แบบว่าไปอัมสเตอร์ดัมแล้วก็สูบได้ก็สูบกันยืนสูบกันในที่ที่จำกัด
ไม่ได้สูบได้ทั้งเมือง พอสูบเสร็จ ตำรวจ ตำรวจเดินมาสัญชาตญาณของคนไทยทิ้งขยี้ใหญ่เลย ไม่ได้ถูกอ๋อไม่ ได้ที่ สาธารณะอะไร อย่างนั้น
โอเคคือได้ ที่นี่อนุญาต เป็นย่านเขา
คือคือกัญชาเนี่ยมันมีสาร ที่ทำทำยาได้จริงๆกระท่อมด้วย อันตรายน้อยกว่าบุหรี่อะ
ช้น้ำมันของของตัวกัญชาเอาไปรักษาโรค
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คนเป็นโรคอะไรมากที่สุดรู้ไหม
โรคหน่อย โรคเครียด โรคซึมเศร้า
เขาบอกไอ้ตัวนี้มันจะมีสารตัวหนึ่งที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรกันเยอะ
ถ้าใครไปดูเพื่อนที่เป็นหมอบอกว่าเธอสูบบุหรี่กันหนึ่งมวลเนี่ย
สูบกัญชากัญชามีผลน้อยกว่านะ
แต่โอเคล่ะทางด้านกล่อมประสาทมันสามารถกล่อมประสาทหนึ่ง
มันทำให้เวอได้ไง มันอาจจะ มันอาจจะมีผลอะไรที่ตามมาเยอะพอสมควร อืม ถ้ามันมากเกินไป
ตอนนี้คือทางเมืองนอกเราก็ต้องไปศึกษาว่าทำไมถึงอนุญาตแล้ว
ทำไมถึงได้ยังไม่มีผลร้ายยังไม่มีใครที่เวอร์โอเวอร์โดส
ก็ได้ก็นี่ไงขนาดยังเป็นยาเสพติดยังปลูกกัน
ปลูกห้าพันไร่นะ ก็มีคนขโมยไปปลูกไร่ต่อ
จะไปทำสวนทำไร่ไม่เป็นดาราแล้วไปปลูกกัญชา จริงๆจะไปปลูกกัญเมื่อวานเขาพูดอยู่ว่าเขาจะไปปลูก

อันนี้ไงมีต้น ต้นตะเคียนอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัด
มาแล้วต้องไปทำบุญนะคะ คนที่ถูกก็ไปทำกันแล้วกัน ไปทำบุญกันเนาะ
เพราะเขาบอกเขาอยากไปเกิด สร้างพระยังไงก็เป็นของดี ถูกต้อง
อีกหนึ่งข่าวค่ะเมื่อวานนี้ก็มีการเผยแพร่คลิป
ที่เป็นการโต้เถียงกันระหว่างคนไข้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคนไข้
กับคุณหมอจนถึงขนาดที่ใช้กำลังชกต่อยกัน

เรื่องนี้ก็ไปดูคลิปก่อนแล้วกันค่ะคุณ

สองครั้งแล้วนะสองครั้งนะ เจอมึงนี่สองครั้งมึงพูดจามาหมายสองครั้งแล้ว นี่ครั้งที่สองค่ะคุณหมอ เอ้างั้นมึงไม่ต้องมารักษากูมาได้ มึงสิทำไมฮะ หยุดหยุดหยุด ถ้าเกิดว่ายังไงก็อยากให้พูดจาดีๆกับกับคนไข้
สักหน่อยก็ยังดี คือถ้าอยู่ดีๆบอกว่าคุณพูดว่าอะไรคุณอ้าวแล้วผมทำ
คุณหมอบอกว่าไงคะ คุณหมอบอกว่า คือหนูอุตส่าห์บอกว่าเนี่ย
พอดีเห็นบอกว่าเป็นรอยด่างนะคะคุณหมอเทนนิสคุณหมอจะดูสักหน่อย
เขาไม่ดู แต่ พูดยังไงเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่า ใครเป็นถ้าเกิดใครเป็นดา ถ้า ทำไมผมจะไม่ดูผมก็ดู แล้ว ผมก็ดู แล้ว
บอกว่าไปฟังใครมาก็ไปรักษากับคนอื่นสิ
คุณพูดอย่างนี้มันไม่พอใจไงคะ คุณอย่าพูดอย่างนี้สิคะคุณ
อ้าวก็ถูก ถ้าเกิดว่าคุณ
ถ้าเกิดว่าเราจะไปรักษาคนนั้นจะมาหาที่นี่ทำไมล่ะคะ
คุณรักษาให้คนไข้แบบนี้คือมันพูดจาไม่ดีอย่างนี้มันไม่ดีไงคะ
เอ้าผมก็พูดถูกดิถ้า
พูดถูกยังไงเลยคะก็คือบอกว่าคือคุณต้องบอกว่า

ก็คือคุณหมอที่เห็นที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ก็สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์
บอกว่าตนได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
แล้วก็จะฟ้องถึงศาลขอให้เป็นเรื่องราวของ

เรื่องนี้ต่างฝ่ายต่างพูดเนี่ยคงจะไม่เหมาะ

ในขณะที่ความเห็นของชาวโซเชียลนะคะ

คือถ้ารักษาไม่ดีผู้จาไม่ดี
ก็พาลูกไปรักษาที่คลินิกอื่นก็จบ

คุณหมอบอกว่าไม่ใช่รอยด่าง

ถ้าเชื่อเขาก็ไปรักษากับคนนั้น
หมอพูดผิดตรงไหนนี่ชาวโซเชียลเขียนนะ
คุณไม่พอใจก็ควรจะไปร้องเรียน

แต่คุณเลือกถ่ายคลิปแล้วมันโชคร้ายมาก
เพราะว่าจากคลิปเนี่ยคุณดูอันตภัณฑ์กว่าหมออีก
ทีนี้ก็ระวังคุณหมอไปแจ้งความ
ทำร้ายร่างกายพ่วงกับพรบคอมด้วยนะคะ
แล้วอย่ามาอ้างว่าทำเพื่อคนอื่นเลย

คนอื่นไม่มาช่วยหารโทษของคุณนะเอออ้าวจริงๆเราเนี่ย ใช่คนที่ไปเขียนคอมเมนต์ก็จะบอกเป็น ที่เข้าไปเมน
ราวจริงเราจะเห็นเขาว่ารอยด่างรอยด่างเกิดขึ้น อันนี้เป็นหมอเด็กเป็นหมอ skin ถูกต้องไหมฮะ เขาก็ไม่ได้ระบุว่าแบบเป็นอยู่ที่
ก็เลยเอาเรื่องหมอ เออเหมือนแบบว่าอ้าวถ้าถ้าคุณหมอบอกว่าถ้าเกิด
เชื่ออีกฝั่งนึงก็เอาลูกไปรักษาที่นั่นสิ เออประมาณอย่าง นั้น อืม โกรธกันซะอย่างนั้น เขาก็พูดถูกนะ ทำไมจะมา รักษากับเขาทำไม แค่นั้นนะชกหมอเลย น้ำเสียงด้วยมั้งคะคุณแม่ หมอดูดุ เหตุการณ์จริงๆที่ เขาเช็คมา เป็นยังไง

ระบุว่าดิฉันพาลูกไปหาหมอ

สิ่งที่เกิดขึ้นมันขัดแย้งกับสิ่งที่ที่ฉันเห็นอย่างมาก
ดิฉันในฐานะคนกลางไม่เคยมารักษาที่นี่รอตรวจอยู่เหตุการณ์
รอเห็นเหตุการณ์มาตลอดนะคะไม่อยากให้ฟังความข้างเดียว
อยากให้ทางรายการติดต่อให้คุณหมอให้มาออกรายการบ้าง
อยากจะให้โอกาสคุณหมอได้อธิบายอยากทราบด้วยค่ะว่า
สามีคุณเอทำงานด้านสาธารณสุขจริงไหมคุณพ่อของคุณเอเนี่ยเป็นตำรวจจริงไหม
จะทำให้เรื่องเงียบไปหรือเปล่าปลที่คลินิกเนี่ยดิฉันสังเกตเห็นว่ามีกล้องวงจรปิดด้วย
น่าจะให้รายละเอียดได้มากเลยทีเดียว จริง เอาไม่เล่าอะไรเลย บอกแค่นี้ให้ไปดูกล้องวงจรปิด คุณเอเนี่ยทำงานด้านสา
ล่าสุดเลยเนี่ยเลขาธิการนะครับ แพทยสภาเนี่ยเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ได้สั่งตรวจสอบ นะฮะเรื่องดังกล่าวแล้วโดยจะมีการเรียกคุณหมอนั่นแหละหรือแพทย์คนนั้น อืม อืม
กล่าวมาชี้แจงแล้วก็ที่สำคัญจะต้องเรียกคนไข้
มาสอบข้อเท็จจริงด้วยพร้อมกับแนะนำคนไข้
รายดังกล่าวทำเรื่องร้องเรียนมายังแพทยศภา

คุณหมอหรือตัวคนไข้ไม่ได้รับความเป็นธรรม

เพราะฉะนั้นอันนี้ล่าสุดก็ยังไม่มีการเรียกกำลังจะเรียก
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องราวที่แบบว่ามันเกิดขึ้นมาก่อน
เอาตรงคนไข้ใส่เต็มเหนียวเลย
ใส่ไปถ่ายไปใส่ไปถ่ายอันนี้คือภาพที่เราเห็นนะ

แต่เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่มันก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง

แต่หมอแต่ที่โอเคแหละที่มันพีคสุดคือคุณหมอโดนกระชาก

จริงในคลิปเต็มที่เมื่อวานเราเห็นของพี่หนุ่มเนี่ยคือ

ช่วยกันคุณหมอออกไปแล้วคนนั้นก็พยายามจะแบบเข้าไปอะไรอย่างนี้

อะไร เขาผลักกันไม่ได้ต่อยกันครับใช่

คอกันเขายังไม่ได้ต่อยกัน

คนอื่นเหมือนกัน ดังนั้นทำถูกต้อง

อารมณ์ทั้งสองฝ่าย ล้วนๆ นะ ใช่มัน ก็กลายเป็น แบบโมโหกันไปอย่างนั้นซะอืม อ้าว

วันนี้มนุษย์แม่เตรียมเครียดเรา
ไม่สามารถหยุดยั้งโลกออนไลน
ได้แต่ล่าสุดโลกออนไลน์
ทำให้แม่เครียดฮะลูกสาวไป

สดสดเลยสามล้านสอง ไม่ ไม่รู้

เรื่องของเรื่องเนี่ยดีที่มันไม่
เกิดที่ประเทศไทย มันเกิด
ขึ้นที่ประเทศจีน เนื่องจาก

คุณแม่คนนี้ก็แบบว่า

ด้วยนะส่งลูกไปเรียนที่แคนาดา

มันมีหลายแอปมากเลย หาคู่อะไรเยอะแยะไป ซึ่งแอปพลิเคชัน
ไลน์ก็เป็นแอปพลิเคชัน อิงเหรอ มันเอาไว้ไลฟ์สด มันเป็นอิงเหรอใช่
อะไรชื่ออิงเหรอ อ๋อเหรอคล้าย มันก็พื้นที่ใครพื้นที่มันคุณแม่มันก็จะมีบิงเบิง บังแบงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเออ ๆเมื่อก่อนมี

อะไรกันน่ะ ที่เป็นที่เงินบิด อันนี้เป็นอิงชื่อ
อิงชื่ออะไรเนี่ย เออมันชื่อ อิงเหรอ
อิ๊งไม่รู้ชื่ออิ๊งนะฮะ

อยากไปลองเหมือนกัน

ซึ่งมักจะรวบรวมรวบรวม

ใช่แล้วก็อันนี้ให้เป็นยอดกันไป เมื่อก่อนจ้า
นะ บิงโกไง อะไรลิงโกบิงโก

เคยเล่นไหม ไม่ฉันไม่เคยเล่นเลยอีบ้า

เป็นเงินได้อืมใช่ที่มันเขย่า

ไม่ได้สิ อะไรทอกนะคะ เออเออเห็นไหม

คือแบบว่าโอ้อย่าไป
พูดเดี๋ยวเขาจะจับเอาคือเรื่องของเรื่องเนี่ย

ของประเทศไทยเขาก็มีวิธีแบบว่าเอา

ดอลพวกที่แบบว่าเป็นคิ้ว
บอยคิ้วเกิลเนี่ยจ้างเดือนละ
หมื่นสองหมื่นเลยนะแบบจะมีเวลาให้
เขาเล่นแบบเรียกถั่วเรียกถั่วเรียก

ไหมแองจี้ คุณแม่หนูทำอาชีพสุจริต หนูไปทำ
หนูไม่รู้เลย เปิดไปแบบนั้นไปรดน้ำมนต์เลยนะคะไปเจออะไรแบบนั้น หนูไม่ทำอะไรเพราะปกติหนูซื้อ อิงแก้

อิงบ้าง นี่ไง ไลฟ์โชว์ ผู้หญิงหน้า

นี่มันเป็นอย่างนี้ อ้าวนี่ไม่มีแต่ผู้ชายมีแต่ผู้หญิง
ถูก แล้วในขณะ

เป็นของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ

ชอบโดยของขวัญที่ถูกที่สุดก็
คือดอกไม้ สามารถซื้อได้ในรา

อยู่แล้วนะฮะส่วนของขวัญที่เลอค่า
ที่สุด มันจะมีเกาะส่วนตัว เกาะ เหรอค่ะ โอ้

เนี่ย สามพันสามร้อยห้า
สิบหยวนหรืออยู่ประมาณหนึ่งหมื่นหกพันบาท

เรามีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็คงจะ

ดาเหรอ ตัดไปตัดมานี่หกแสนห้า
หมื่นเจ็ดพัน หยวน

ไม่เท่าไหร่เนี่ยแหละนะแล้ว

หนุ่มคนโปรดของเธอเนี่ยแต่นางเปย์หนัก

รักเขาหนูแม่

เฉยด้วยแหละ แค่ดูเนี่ยนะรักเขา

อาจจะไม่เข้าใจโลกแบบนี้ต้องคุณแม่มดอธิบาย มือมันไปเองนะคุณแม่เนาะ มือมันไปเอง จริงเหรอพี่มด เวลาคุณแม่ดู

ลืมนะ เปิดดูหนูต้องเอาน้ำมนต์มาล้างตายนะ

วกเนี้ยเราอะทำไม

สูงไปสำหรับคนทั่วไปไอ้

เธอมันเป็นภาษา
จีนหมดเลยมีผู้ชายด้วย นี่ไง

สดเนี่ยจ้างเป็นเดือนทำครบชั่ว
โมงถึงจะได้เงิน ถูก ก็ฉัน

รื่องอะเธอ คือนางนะ ความ แอปจีนอะ

มัครงานแอปพลิเคชันเพื่อจะให้

อะผ่านผ่านของแม่ไม่ใช่

ลูกไปเรียนลูก
เรียนแคนาดาไงเธอ ใช้เงินไปเรื่อยๆ

ไม่เรียนแล้วแอป ซื้อเกาะ

เนี่ยอิงเก้อิงเกอร์เนี่ยนี่ไงนะ
แต่คนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นคนนี้ไม่น่าจะ
เปย์นะ โอ้ยอย่างนี้ก็ไว้ก่อนมันมีหล่อๆจ
จริงมันมีหล่อ

ตอนนี้นางยื่นอุทธรณ์

ซื้อทั้งหมดกระทำภายใต้ชื่อ
ของแม่เข้าใจป่ะแม่น่ะ
เป็นคนทำนะซึ่งหลักฐานจาก
ซื้อเหล่านี้สามารถติดตามได้ยาก

ใครบัญชีคุณนายแม่บัตรประชา

แม่ถึงรู้เลยตั้งแต่ต้นไงทำไมใช้เงินทีเดียวสามล้านไปได้ยังไงอะไรแบบนี้ บ้าเขาก็มีใช้
คงแบบโฮมซิกอะคุณแม่เหงาอะ

เออก็ใช่ หลอกไงเธอ หลุดออกจากกรอบ อีป้านั่นเหี่ยวมากซื้อกูอยู่นั่นแหละ
แต่เขาจะเอาถั่วเอางะเธอเคยไม่เคยเห็นเหรอฉันเคยนั่งดู

จัดไฟเก่งกว่าเราอีกทุกวันนี้
แบบว่าดอลลี่องค์ แล้วนางได้ถั่ว ไม่เหมือนว่าถ้าอยากให้เขาทำอะไร อย่างงี้ใช่ไหม ร้านแบบ สติกเกอร์ร้านแบบ ยี่สิบ บาททุกอย่างอะ
แล้วก็มาทำแค่แบบ มีชงมีฉากมีพร็อพ
ใช่ อันนี้ก็ บางทีก็แบบว่าวันนี้บางทีเอาวันนี้ผมมาทำกับข้าวนะครับ
ถอดเสื้อถอดแสงกันเธอชอบไปเล่นฟิตเนสกันเหรอ
ได้ถั่วเยอะสู้ตายนะแองจี้เนอะ ค่าถั่วค่าเรียกถั่ว ใช่ไหม
เดือนหนึ่งบางคนได้เจ็ดแปดหมื่นเธอ

ได้ทุกเดือนเหรอเดี๋ยวมันก็มีตัวใหม่มาแซ่บกว่า
หมดเวลาแล้วจะเล่าเรื่อง นะนะเอาเอาอันนี้

แต่ว่าสำหรับที่เมืองไทยเขาบอกให้รีบปั๊มลูกด่วนนะคะ

เพิ่มค่าลดหย่อนภาษีลูกคนที่สอง สามหมื่นบาทค่ะ

เมื่อวานนี้ค่ะวันที่สิบหกมกราคมนะคะ
นายนัทพรจตุศรีพิทักษ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยว่าที่ประชุมคอรมอล์
เห็นชอบมาตรการภาษีสนับสนุนการมีบุตรจำนวนสองนะคะ

มีสองฉบับด้วยกันถูกต้องตามที่กระทรวงการคลังเสนอ
หลังจากที่สถานการณ์อัตราการเกิดลดลง
และทิศทางผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้น
ซึ่งคาดว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดแล้ว
หรือว่ามีสัดส่วนร้อยละสามสิบของประชากรทั้งหมด

สำหรับสาระสำคัญของมาตรการดังกล่าวก็เป็นการปรับค่าลดหย่อนของบุตร

เพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น บาทต่อคนต่อปีภาษี
และก็ประกาศร่างกฎกระทรวง
นำค่าฝากคันและค่าคลอดบุตรลดหย่อนภาษีได้อีกนะคะ
จำนวนจ่ายจริงแต่ไม่เกินหกหมื่นบาท
ทั้งนี้ก็คาดว่าจะทำให้รัฐสูญเสียรายได้ สองพันห้าร้อย ล้านบาท
แบ่งเป็นค่าหักลดหย่อนภาษีการมีบุตรคนที่สองจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
แล้วก็ค่าลดหย่อนฝากคลันแล้วก็คลอดบุตรจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาท

กลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ คนเราไม่กล้ามี
คนเรายังไม่รวยทุกวันนี้ถ้าไม่พลาดนะ
ทุกวันนี้คนไทยเราดูพฤติกรรมคนไทย

พูดเลยว่าการมีลูกเป็นการพลาดนะเธอ

ฉะนั้นก็บอกว่าทุกวันนี้โอเคแหละมันจะเป็นยุคของการทำแบบว่า
ครีมอะไรอย่างนี้แต่ในอนาคตอะ

ใช่มาแล้วไม่ใช่เดี๋ยวนี้นี่

หลังเกษียณต้องมีตังค์อย่างน้อยเดือนละสี่หมื่นนะ

เป็นผู้ชายต้องไปทำลูกไม่ไหวไม่เป็นตุ๊ดดีแล้ว

ใช่ต้องสามสิบล้านสิเพราะปีนึงก็ไม่ต่ำกว่า สองสาม ล้าน

อันนี้เฉพาะค่าเทอมใช่ไหม

ผู้ชายจริงก็เหลืออยู่เท่าไหร่เองเอาจริงแล้วถูกไหม

จบกันเดี๋ยว ยังไม่พอยังจะเป็นเบาหวานกันอีก

เมื่อก่อนคือกินต้องระวังน้ำตาระวังแป้ง
เพราะมันจะสะสมเป็นน้ำตาลแล้วก็จะเป็นเบาหวาน
ไม่ใช่แล้วค่ะตอนนี้ความเครียดก็ทำให้คุณเป็นเบาหวาน
และก็เป็นแบบ๑๐คนเป็น๑คนด้วย
เนื่องจากตอนนี้โลกของเราเนี่ยเครียดกันมากเลยนะฮะ
เขาก็ไปทดลองนะคะเกี่ยวกับตรวจสอบข้อมูล

จำนวน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ คนในประเทศจีน
โดยเริ่มต้นเนี่ยใช้เวลา สิบสอง ปีเลยนะท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นนะคนงานกลุ่มนี้ สามพัน กว่าคนเนี่ย
ไม่มีใครเป็นเบาหวานเลยตรวจร่างกายชึบ
หลังจากนั้นติดตามผลมา สิบสอง ปี
เป็นเบาหวานกันและเสี่ยงเป็นเบาหวานถึง ห้าสิบเจ็ด

ดูดินี่คือคนที่เป็นที่ทำงานที่ว่าอุตสาหกรรมปิโตเคมีนี่คือ
รายได้ดีค่อนข้างมั่นคง
ขณะเดียวกันคนที่เครียดเหล่านี้เมื่อเจอกับสถานการณ์อย่าง
ถูกปฏิเสธการสนับสนุนทางสังคมคือ
เดิ้นเพื่อนไม่ยอมรับจากเพื่อนจากครอบครัว

นักวิจัยอธิบายว่าการเปลี่ยนแปลงในการทำงานเนี่ยอาจจะส่งผลต่อความต่อร่างกายโดยเพิ่มการเสี่ยง

คือแบบเปลี่ยนงานให้ ทุกวันนี้ไม่ต้องไปกินขนมหวาน
แล้วใช่ไหม ก็ไม่ใช่กรรม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วแค่เครียด
พันธ์แล้วใช่ไหมคนเรามันก็เครียดหมดทุกอย่างอะเนาะ วิธีที่เขาบอกก็ เพลนๆออกกำลังกายกินอาหารที่ดีควบคุมความดันโลหิตแล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนโอ้โหมัน มันง่ายไหมก็คนเราอยู่โดดเดี่ยวจะทำยังไงไม่มีเพื่อนน่ะ ทีนี้องค์การอนามัยโลกเขาเปิดเผยนะคะว่าปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยจะมีการสำรวจทั่วโลกที่ผ่านมาเนี่ยฮะสิบคนมีหนึ่งคนที่เป็นเบาหวานเป็นอย่างโอ้โหไม่รู้จะลดยังไงดีอืม
งด้วย เป็นอย่างสูงและตอน นี้นะ ใช่ค่ะไม่ใช่ร้อยต่อหนึ่งนะคะ สิบต่อหนึ่ง โอ้ สิบเป็นหนึ่ง อืม แล้วเบาหวานนี่แหละคือต้นเหตุของมะเร็งเป็นต้น เหตุของ ทุกอย่างมันมาจากเบาหวานหมดเลยจริง ๆถูก มากัน ไปโรค อื่นๆอีกเพียบเลยความ ดันไต เตย เขาเรียกว่า สารตั้งต้นของโรคร้ายแรงทั้งหลาย
แล้วต่อไปในปีพศ๒๕๖๒
เบาหวานจะเป็นอันดับเจ็ดของการเสียชีวิตของคน

ยาต้านถูกถูกเดี๋ยวนี้ เออ ยาต้านถูก กลายเป็นโรคที่เรานึกไม่ถึงเงี้ยเบาหวานเงี้ย

คุณแองจี้หล่อนทำยังไงวันวาเลนไทย

เจาะเลือดบริจาคเลือด อ๋อไปบริจาคเลือด เพื่อไม่ได้นะคะ
ผ่านจ้ะอีบ้าฉันไม่ได้ติดเอดอีบ้า โอ๊ยกูจะจับมึงไปตรวจ ไม่คุณแม่คุณแม่กลุ่มเสี่ยงนะคะ
แรกเดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นอย่างเราเนี่ยเขาถือว่าไม่ถือ ถือศีลอยู่ใน ฉันถ่ายหมด

ควรจะไปปฏิบัติธรรมแต่นี่ประหลัด ประหลัดกุ๊กเธอคือเขาบอกว่า ประหลัดคนสวย ประหลัดอะไรคะพี่ ประหลัดคนสวย

ประเด็นคือนางชวนคู่รักทั่วโลกเนี่ยว่ามาร่วมพิธีแต่งงานจดทะเบียนกับนางเถอะในวันแห่งความรัก
แค่ใส่ชุดไทยจุงมือกันมาแต่งหน้าทำผมร่วมพิธีฟรีตลอดงานนี่
ก็บอกว่าหัวใจยังว่างพร้อมเปิดรับหนุ่มนิสัยดีรอแต่งปีหน้าว่ะ
คือเฟซบุ๊กนะฮะปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองเนี่ย
แพร่ข้อมูลการแต่งงานจดทะเบียนสมรสในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
วันแห่งความรักเนี่ยที่จะมาถึงนะฮะณคุ้มขุนแผน
คุ้มขุนแผนเนี่ยที่อายุทยา ที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะฮะ
โดยประหลัดกุ๊กเนี่ย นางสาววารุณีกันทะวังเนี่ย
ประหลัดเมืองกรุงเก่าอีกหนึ่งสาวโสด
นางบอกว่านางพร้อมที่จะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่
กับผู้ชายหนุ่มนิสัยดี
ให้ข้อมูลกับเราว่าทางอำเภอจะมีงานจดทะเบียนสมรสอย่างยิ่งใหญ่อลังการ อืม
ความรักของใครสุขงอมพร้อมสละโสดแต่งงาน
สวมแค่ชุดไทยมาจุงมือกันมา

ไม่ต้องมาเขตบางรักบางซื่ออะไรกันให้มาก

กุ๊กว่างานแต่งเนี่ยคือความสมัครใจของบุคคลสองคน
คบหาดูใจนิสัยกันถึงเวลามันเหมาะสมแล้ว

สามารถให้โอกาสเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญที่สุดในชีวิตพระรา
ก็บอกหากคู่รักสนใจอยากร่วมพิธี
ก็ต้องลงทะเบียนหัวใจจับจองยืนยันว่า
มาร่วมพิธีกันแน่เปิดจองตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์

ที่สำนักทะเบียนที่ว่าการอำเภอพระนครศรีอยุธยา

เออนะเอางี้ทีมงานก็ต่อสายตรงไปหา
ประหลัดกุ๊กเลยนะคะว่าประหลัดหาคู่เหรอไปเขียนอย่างนั้น

คือเป็นการเชิญชวนคู่รัก
มาจัดงานแต่งงานใน เขาไม่ได้หาของเขาส่วนประหลัดกุ๊กไม่ได้ประกาศหาคู่แต่อย่างใด อ๋อนางไม่ได้หาหลัวเนาะ แต่ประหลัดกุ๊ก

ตอนแรกโทรจะไปสมัครไงคุณแม่ อ๋อ อ๋อหล่อนจะ

ก็เลยโทรไปเลย เขาให้เบอร์ไว้เมื่อกี้โทรไปถามเขาเลย เขามีเบอร์

ไม่ได้หาสามีเขาแบบเป็นพรีเซนเตอร์

ตอนแรกก็โทรไปว่าจะขอสมัครไปไปมาสักหน่อยถามข้อมูล

เขาก็มีประหลัดกับนายอำเภอเซ็นกันในซุ้มไงเราก็อยู่นอกซุ้ม

เคยมีคู่ โอ้ แล้วปกติวาเลนไทน์พี่ไปไหน เข้าวัดน้องปล่อยปลาปล่อยสัตว์ แหมก็ต้องปล่อยแหละต้อง

เอาอีนี่ โอ๊ย โอเค
เพื่อนฉันสิบคนไปจดบางรักก็เห็นเลิกมาแล้วแปะ
หมดกันความโรแมนติกของฉันจบ
ก็อยู่ที่ว่าไปตรงไหนแล้วสบายใจก็ไปตรงนั้นแหละ ปิดเบรกไปเลยรถเมล์
สิบสิบคู่แต่งเลิกห้า อะไรอะใครอะ แม่ชอบคนนี้แม่ชอบ พี่บีเหรอ บีน้ำ
อ๋อพี่บี้พี่บี้เออพี่บี้ เลิกแล้ว บี้สุกฤษฎิ์ สุกฤษฎิ์บี้กุ๊บกิ๊บ อ๋อบี้กุ๊บ

ไม่ลงแล้วเพราะว่าลงไปอยากให้เห็นความน่ารักของลูก

มีลูกมีเมียแล้วก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วไหม

ลงไปเถอะบี้ ช่วงหน้าค่ะ ช่วงหน้าคุณผู้ชม อ้าวบี้ฮะคุณบี้เนี่ยล่าสุดเจ้าตัวมายอมรับว่าตนเองกับภรรยากุ๊บกิ๊บเนี่ย
กำลังอยู่ในช่วงศึกษาข้อมูลเพราะตั้งเป้าว่าอยากมีลูกอีกคนหนึ่ง
อีกเขากะมี๓คนคุณบี้บอก

อยากได้ผู้ชายลูกคนที่สองก็ได้ลดหย่อนภาษีละ
ไม่ใช่แต่ก็ค่าใช้จ่ายต่อคน
ไม่เป็นไรหรอกแต่ตอนนี้ลูกดาราคนนึงอะ
เธออย่าลืมลูกดาราคนหนึ่งออกมาค่าตัวแพงกว่าพวกเราอีกนะ

ค่าออกอีเวนต์เด็ก แพง อ๋อ ใช่ใช่ใช่ใช่
ดีไม่ดีเป่านี่ค่าเทอมค่าเทอมอาจจะถึงมหกแล้วก็ได้เนาะ

จริงแพงกว่าพ่อกว่าแม่แล้วค่าตัว

ใช่แล้วก็บอกว่าลูกเป่าเนี่ยเด็กฉลาดมาก
พวกนางฉลาดฉลาดเด็กคนนี้ฉลาดจริง

ส่วนทางด้านกระแสโลกโซเชียลนะฮะเมื่อครั้งเจ้าตัวเนี่ย

นานแล้วนี่นะฮะเป็นภาพกับลูกสาวเนื่องในวันเด็กแห่งชาติเนี่ย

เดี๋ยวก่อนอันนี้เราเซ็นเซอร์เหรอคะคุณแอนจี้

หันไปดูภาพใหญ่เอาข้างหน้ามันอาจจะแบบว่า

นางก็บอกว่ารูปนี้ไม่เห็นเลยเพราะว่ารีบลงมากนะ
จนมีคนทักว่ามีกระแสขึ้นมาก็ไม่รู้ว่ามันไม่ทันแล้ว
ซึ่งเอาจริงกับมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องปกติ
แต่ผมก็ตั้งใจไว้ค่อยลงรูป

ขนาดกิ๊บเองยังบอกว่าลงรูปแล้วไม่เข็ดเหรอ

มีลูกมีเมียไปแล้วเนาะ

บางคนชอบคนมีเจ้าของอย่างนี้เหรอ มีไหม โอ้คุณแม่มีสิงั้นทุกวันนี้เมียน้อยเมียหลวงมีได้ไงนะคะต้องมีอยู่แล้วสิคะ โอ้ยนี่มันคิดเยอะ
ไปแล้วหมายถึงว่าบี้มันมีลูกมีเมียแล้วอย่างนี้
ก็อาจจะดูว่าเป็นบุญตาเฉยๆเนอะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หิวเธอ สัมภาษณ์เจอมานะ พอแต่งงานเสร็จปุ๊บนะไม่ให้ ชอบ
ไม่เห็นเหรอเดี๋ยวนี้ดาราผู้ชายอะ
ใครไม่ใส่กางเกงรัดรูปให้มันเป็นปั๊บมันขึ้นขึ้นเป็นดุ้นบ้างล่ะ
กระโดดเชือกยังเป็นเป้าเลยไม่เห็นแล้วกระโดดเชือกเชือกเชือก

กันอย่างนี้ ผ่านเรื่องเป้าไปมาดูเรื่องนี้

เขาก็แสดงออกกันว่ามีความรักรักกันมากนะฮะ
แล้วก็เหมือนกับว่ามีอุปสรรคคือว่าทางแม่
ทำแม่เขา

อะไรอะ เก้าอี้หัก อยู่นิ่งๆแล้วเอ็มจับไว้
พี่มดดำเก้าอี้หักโต๊ะเตอร์หักหมดละคุณ

คุณฤทธิกาชัยเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางคุณแม่เนี่ย

ถึงขั้นแบบน้องเนยเขาหลังน้ำตาในรายการ
รายการหนึ่งเลยแหละค่ะว่าหากมีอะไรที่หากมีอะไรที่คุณแม่ยังโกรธตนก็ไม่ว่า
ขอให้ให้เวลาเป็นตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยนี่ล่าสุดนี่คุณฤทธิ์เขา
มีจิตใจที่งดงามอย่างนี้เสมอทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
และอยู่เป็นสามีภรรยากันทุกชาตินะ

คำตอบมาเลยค่ะสาวเนยก็ตอบมาว่าขอบคุณค่ะที่รัก

ค่ะแต่ว่าอะไรวะเออเขาคงมีแบบอะไรกันอะไรกันสัญลักษณ์อะไรบาง
อันนี้เล็กจราเข้น้อย ส่วนหนุ่มฤทธิ์ก็ยังตอบกลับมาอีกนะคะว่า
ชาติหน้าที่รักเกิดเป็นผู้ชายบ้างล่ะ
ส่วนเขาจะเกิดเป็นผู้หญิงจะได้ปวดท้องแทนที่รักบ้าง
ไม่ใช่เหมือนเวลาปวดท้องประจำเดือน
ไม่รู้ปวดท้องจุกเสียดก็ได้เธอ
กำลังฮอตว่าเป็น

เทรนเนอร์เป็นนายแบบมาจากคลีองคลีโออย่างนี้เลย

ว่ากันเรื่องของเทรนเนอร์ของคุณเจนี่นะคะ

ไม่อันนี้อันนี้ที่นั่นแหละที่นายวันนี่แหละ
อุ้ยตายแล้วหล่อจังเลยคนนี้ อันนี้หน้าอกหรือว่า
อันนี้เรียกว่าล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้
คุณเจนี่ก็ลงรูปชายหนุ่มพร้อมกับแท็กเพื่อนแก๊งนางฟ้า
ด้วยข้อความสุดหาว่าวันของความคาดิโอ

อย่ามัวแต่โกรกงอกกันแล้วก็แท็กไปที่คุณนานา
คุณแอร์แล้วก็คุณวุ้นเส้นแล้วก็ดีเจบอยด้วยนะคะ
ซึ่งหลายคนมีคำถามว่านุ่มปริศนาคนนี้เขาเป็นใครเนาะ
แต่ถ้าคนที่อยู่ในแวดวงกีฬาเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี
คนนี้เขาชื่อมิกกี้นนอัลภาษณป้อมเพชรค่ะ
เป็นนุ่มวัยยี่สิบสี่ปี
คนนี้เนี่ยโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ
โดยโค้ชมิกกี้เป็นบุตรชายของคุณสุภรัตน์อัลภาคนะคะ
ตนักกีฬาลักบี้แล้วก็ผู้ฝึกสอนลักบี้ทีมชาติด้วย
ทีมชาติไทยเลยทีเดียวกับดรสิริพรณป้อมเพชร
เป็นทั้งนักกีฬาเทนนิสแล้วก็นักฟุตบอล
ก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา
จากมหาพี่มดเปิดใหญ่เลยดูสิซูมดูสุดฤทธิ์
คนนี้เป็นแฟนที่เป็นข่าวหรือเปล่าวะ

หลายคนเปิดหากันใหญ่เลยตอนนี้ชื่อมิกกี้
เนี่ยเพราะว่าเธอดูสินางก็ถ่ายกับป้าตรงป้าตือนะ

พี่โปรไฟล์เขานี่มากเขาเป็นนักกีฬาเทนนิสนักฟุตบอล
ก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา
จากมหาวิทยาลัยโอลิกอนสเตจสหรัฐอเมริกานะคะ
ด้วยผลการเรียนที่เป็นแบบเกียรตินิยม

จากมหาวิทยาลัยอีดิทโคเว่นนะคะที่เมืองเพิร์ตประเทศออสเตรเลียอีก
ปัจจุบันก็เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬา
ซึ่งทำหน้าที่เทรนนิ่งนักกีฬาโดยเฉพาะด้วย

ถ้ายังจำกันได้เลยมิกกี้นี่ก็คือหนุ่มที่เคยเป็นข่าวซุบซิบ

ปลื้มจิตถิ่นขาว
ซึ่งทั้งคู่ออกมาเปิดเผยว่าเป็นเพียงพี่น้องกันเป็นเพียงพี่น้องกันคนนี้แหละ ไม่รู้ฉันว่า คนไหนอะไร
เป็นนางในแบบในแบบเนาะเธอเนาะ เป็นมาหลายอย่าง
ตอนนี้ระดับเป็นเทรนเนอร์แล้ว แสดงว่าพี่เออพี่เนี่ยพี่เขาชวนน้องก็คือเขาก็เรียกพี่แหละเขาก็เรียกพี่ตอนนี้เราก็จะเรียกทุกคนว่าพี่ไง รถเป็นนางเลี้ยงหมาแพง
แพงนะเธอ อืม แล้วไงอะ อะไร มีแบรนด์มีแบรนด์
ก็เธอไปออกกำลังกายที่ของเขาอะ ไปออกกำลังกายหนูก็จำเขาไม่ได้ว่าคือคนไหน
เพราะหนูไม่ได้เล่นข้างล่างไง แต่หล่อนะเธอ นี่นี่นี่กระติ๊บชลันกรที่
กระติ๊บไว้ก่อนแล้ว หลัง ดูไปก่อนหลังจากที่เพลิงพระนางนะก็ดังมาก
บทนางตองนวลใช่ไหม ไม่ต่อเพราะว่าไม่อยากรับบทแม่ นางไม่ต่อสัญญาใช่ไหม
ก็พูดกันแบบตรงไม่ต่อนะคะไม่ต่อและไม่ต่อด้วยไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ด
เพราะว่าไม่ได้เซ็นต่อไม่ได้แปลว่าไม่รักกันแล้วแอบสะเทือนใจนิดนึงคือว่า
กลับมาจากญี่ปุ่นไปเจอตลาดแล้วแม่ค้าบอกว่าแม่ค้าก็ชี้แบบคนนี้คนนี้ไงที่เคยเป็นดารา
โหหายใจหายคอหายใจโล่งหน่อย
คือว่าช่องเจ็ดเนี่ยถ้าหากว่าต่อ

จะหมดอีกทีสามห้าหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้จะคงกังวลถึงอนาคต
คือเราก็จากจากช่องเจ็ดด้วยดี
เราไม่ได้ฉีกสัญญาคือจบแล้วไม่ได้ต่อนะฮะ
ไม่ได้แหกสัญญาใด

พี่มดพี่มดมีอีกข่าวหนึ่งเร็วพี่
วิธีจัดการผู้ชายมือปลาหมึกสไตล์ลำไยไหทองคำพี่มัวแต่ดูผู้ชายอะ
พี่มัวแต่ดูผู้ชายอะดูดิ

คนนี้น่าสนใจเธอฉันอยากจะรู้ก่อน

เรากลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ลำไยไว้ก่อนแล้ว
สวัสดีอะ อะไรของ แต่ว่าเสื้อแดง
ตัวสิไปหา
อยู่ฟ้าผู้น้อยเอามาปนให้อายได้
เธอไปดีๆสบายฉันไปอย่างไม่จ้า